คุณผู้ชมรถไฟมาจริงก็ชนโครมไปเต็มเลยอะค่ะ
แต่เคราะห์ดีที่ครั้งนั้นไม่มีใครได้รับอุบัติเหตุหรือว่าได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องมาเก็บกู้ซากรถต่างนานา
เหตุการณ์ที่มันน่าขนหัวลุกก็เกิดขึ้นในช่วงนี้แหละค่ะ
ไปดูเหตุการณ์กันเลย

ใครอะไม่รู้เลยแล้วดูเหมือนเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเนอ
กู้ภัยโอ้ยคุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะดูจริงนี่เป็นภาพที่เขาโพสต์ใน
นี้นะคะเป็นจุดตัดรางรถไฟงิ้วรายตำบลงิ้วรายโอ้ยหมาหอน
แล้วแล้วเสียงหมาหอนเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะ
เหตุการณ์ตอนนั้นด้วยนะใช่คือกู้ภัยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอะ
บอกว่าตอนที่เขานี่นะได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ
ว่ามีอุบัติเหตุรถไฟพุ่งชนกับรถกระบะเขาก็มาช่วยกันขยับรถ
แล้วก็เคลื่อนย้ายซากรถจากเหตุนี้ แต่อย่างที่บอกไปเนี่ย อ่าฮะ
คุณผู้ชม มันเป็นเหตุการณ์ที่ แหมเป็นเสี้ยววินาทีจริง
คือรถคันนี้มันบรรทุกน้ำตาลมานะแล้วมันก็หนัก
พอมันจะข้ามจุดรถไฟมันข้ามไม่ได้แล้วรถไฟมาพอดีอะ
เออมันมาพอดีอะมันก็เลยชนไปแบบนี้เต็ม
หลังจากนี้นะเจ้าที่กู้ภัยเขาก็เลยมาที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนเจ็บแต่ก็ปรากฏไม่มีคนเจ็บอ่า
แต่ก็ขนย้ายซากของออกไปนะคะ
แต่ขณะที่เจ้าที่ทำงานอยู่อะค่ะ
จู่นะเจ้าหน้าที่คนนึงเนี่ยเขาได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอน
ค่ะถูกต้องแล้วเขาก็เลยแบบอุ๊ยหมามาจากไหน
เอาไฟสปอร์ตไลท์ส่องดูส่องไปรอบ
ปรากฏไม่มีสุนัขสักตัวอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ไม่ใช่แค่เสียงหมานะคุณชนะคุณใบตอง มีเสียงอะไรอีกอะ
ไปหมดแล้ว เฮ้ยมายังไงอะ ไปฟังพี่กู้ภัยพูดถึงเหตุการณ์ช่วงนั้นเลยค่ะ ครับ
น้องที่อยู่ในชุดทีมประมาณสิบกว่าคนนะครับ
ก็คือก็ได้ยินได้ยินได้ยินคือได้ยินได้ยินเป็นเสียงสุนัขหอนหมาหอน
แล้วผมก็ได้ยินว่าเป็นได้ยินเสียงเป็นผู้หญิงร้องแบบร้องร้องโหยหวนเลย
คือผมก็ยังพูดในใจว่าคิดใจว่าใครมา ดูอะไรเปิดอะไรแถวนี้
เนี่ยคุณกิตติคุณจันขันเป็นอาสากู้ชีพมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นะคะ
หลังจากที่เขามาเก็บกู้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเจอแบบนี้แหละ
เขาก็มีการเอาภาพที่เห็นไปถ่ายแล้วก็ลงในเฟซบุ๊ก

แล้วก็เล่าว่ามีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นบริเวณทางรถไฟ
พอคนที่มาเห็นโพสต์แล้วเนี่ยอุ้ยต่างขนลุก
แล้วก็คอมเมนต์กันไปต่างนานาเกี่ยวกับภาพที่เกิดขึ้น

ไปสอบถามเจ้าของร้านกาแฟคนหนึ่งที่ขายกาแฟอยู่แถวนั้น

เขาบอกว่าเขาขายมานานกว่าสิบปีแล้วนะ

ส่วนตัวแล้วไม่ได้ลบหลู่เรื่องนี้

แต่คุณป้าเนี่ยเชื่อว่าเรื่องนี้มีอยู่จริง
มีจริงแม้จะไม่เคยเห็นแต่ก็เชื่อว่ามีจริง

คุณคะเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์กันลำบาก
มันก็แล้วแต่คนจะเชื่อแล้วแต่คนจะมอง
แต่ที่แน่เลยนะมีหลายคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่า

บริเวณรางรถไฟงิ้วรายเนี่ยมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

ผมว่านะแยกงิ้วรายบริเวณทางข้ามรถไฟงิ้วรายเนี่ย

ใช่ค่ะคุ้นแล้วจริงมีเรื่องเล่าด้วยนะ
เขาบอกว่าแถวนั้นเคยมีรถแท็กซี่โดยสาร
รถโดยสารเนี่ยนะขับรถผ่านมา
แล้วมีคนโบกเรียกให้ไปส่งแถวโรงพยาบาลเนี่ย
ปรากฏว่าไปถึงแล้วไปส่งแล้ว ไม่มีผู้โดยสารอย่างนี้
ใช่อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านเขาเล่านะ
บางคนก็บอกว่ารถสองแถวรับจ้างถูกเด็กนักเรียนโบก
แล้วก็เรียกไปส่งที่โรงเรียนบ้าง แล้วก็ไม่มีเด็กอะไรอย่าง แล้วเป็นไง
คือมันเป็นเรื่องเล่าคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องเล่านะ
เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องของพูดผีวิญญาณหรืออะไรต่าง
แบบนี้ค่ะซึ่งแถวนั้นมันเกิดอุบัติเหตุกันบ่อย
ทีนี้ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
พระอาจารย์แป๊ะท่านก็ไปสวดส่งวิญญาณ
ใช่สวดส่งวิญญาณก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับค่ะ
แล้วก็มีการจัดทำหุ่นขนาดเท่าคนจริงขึ้นมา ก็คือ
แล้วก็ให้ชื่อว่าตาทอง ตาทองงิ้วราย
ใช่ส่วนนามสกุลงิ้วรายก็คือนั่นแหละ
สถานที่ที่เกิดเหตุก็คือเหมือนเป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณ
ให้มาสถิตอยู่ในหุ่นของตาทอง
ก็เลยมาตั้งหุ่นตาทองนิ้วรายไว้ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้